คือวันนี้คุณเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจดัง เปิดตัว
เคยไปเดินหาเสียงกับทางพักเพื่อไทยแล้วก็คุณอิ๊งแพทองทานชินวัตรแถวเยาวราชมาแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้มาที่ทำการพักของเพื่อไทยนะฮะ
อืม ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าคุณแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตอนนี้เนี่ย
ตั้งท้องอยู่ค่ะเจ็ดเดือนแล้วใช่ค่ะนะฮะ
วันนี้คุณเศรษฐามาที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
บอกว่าถือเป็นวันเลิกดี
ถึงเวลาแล้วต้องมาทำงานการเมืองให้มากขึ้น
พร้อมจะมาช่วยพักเพื่อไทยหาเสียง
โดยจะมาเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะฮะ
แล้วก็เนี่ยแหละฮะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณแพทองทานด้วย
ช่วยเติมเต็มในส่วนที่คิดว่าจะช่วยเหลือประเทศชาติได้
คุณเศรษฐาบอกว่าที่ผ่านมามีประสบการณ์แต่งงานทางด้านเศรษฐกิจ
แต่อยู่ในเมืองหลวงนะฮะ
การลงพื้นที่ต่างจังหวัดไปฟังความคิดเห็นของชาวบ้านเนี่ย
ก็ได้ฟังผ่านผู้นำท้องถิ่นว่าเขาต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวจะลงพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ
นักข่าวก็ถามถึงความชัดเจนว่าเอ๊ะเปิดตัวขนาดนี้แล้วเนี่ย

ถือว่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยไหมในการเลือกตั้ง

เพราะว่าเอาจริงนะกระแสเรื่องที่คุณเศรษฐาจะเป็นแคนดิเดตเนี่ย
มันวิ่งมาแบบมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยอะ

คุณเศรษฐาบอกว่าคือจะยังไม่คิดถึงตรงนั้นนะครับ
มันมีขั้นตอนของทางพักด้วยอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
เอาเป็นว่ามาทำหน้าที่ให้คำปรึกษา
คำแนะนำในมุมมองของทางธุรกิจที่มีอยู่
มีประสบการณ์การทำงานมากว่า สามสิบ ปี
ก็หวังว่าคำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะของตนเนี่ย
จะเป็นประโยชน์กับพรรคเพื่อไทย ที่เนี่ย
คือวันนี้คุณเศรษฐาเขาก็ตอบคำถามเรื่องของบิ๊กตู่ด้วยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ฟังอีกทีนึงก็แล้วกันฮะเอาฟังที่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยการหาเสียงเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งท่านก็ ทำมาได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าก็ด้วย เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าการที่คนท้องเจ็ดเดือนก็คงก็คงมีขีดจำกัดในการที่จะลงพื้นที่บ้างนะครับ
ส่วนตัวผมเองก็พร้อมที่จะช่วยนะครับใน ใน ลักษณะที่ตัวเองถนัดนะครับ ที่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยนี่คือ step แรกของการที่จะเดินไปสู่การเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยด้วยไหมครับ โอ้ยอย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นเลยครับเอาเอาเอาทีละขั้นทีละตอนก่อนดีกว่า
เพราะว่ามันมีขั้นตอนในการที่ต้องทำงานหลายเรื่อง
ก็คงต้องลงไปช่วยหาเสียงแล้วก็

ในส่วนผมเองนั้นเราทำธุรกิจมาก็อยู่ในแค่เมืองหลวงอย่างเดียว
เพื่อไปฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย

ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในกิจกรรมที่ผมต้องลงไปทำ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับ
แล้วก็ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดบอกว่า

ท่านท่านท่านท่านท่านพูดอะไรเนี่ยเรา
ผมเองผมก็มีวัยวุฒิน้อยกว่าท่านนะครับ

ผมคิดว่าท่านพูดอะไรมาเรา
ผมผมก็ต้องฟังนะครับ

นี่นักข่าวก็ถามคุณเศรษฐาเรื่องที่พลเอกประยุทธ์
พาดพิงว่าประเทศไม่ใช่ธุรกิจที่มาเปิดตัวทำงาน
กับทางพักเพื่อไทยอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ค่ะ

แต่ต้องให้ท่านดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
แล้วมาเป็นประธานที่ปรึกษาของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
วันนี้นักข่าวไปเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ลางานครึ่งวัน
ลารัชการครึ่งวัน ไปทำบุญใหญ่ร่วมกับสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ต้อนรับสมาชิกที่มาเปิดตัว
ที่จะมารอลงเลือกตั้งกันด้วยนะอดีตสสแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นหลายคน
คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนี่ก็มาด้วยนี่เห็นไหม
พอเสร็จอะไรเรียบร้อย ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์
ก็เลยถามว่าเออเป็นยังไงบ้างทีมเศรษฐกิจของพักรวมไทยสร้างชาติ
เป็นแบบไหนอะไรยังไง นี่ทางพักเพื่อไทยวันนี้เนี่ย
เขาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการมาพักกันแล้วนะ
สำหรับคุณเศรษฐาทวีสิน ที่เป็นนักธุรกิจชื่อดัง
ลองฟังนะฮะว่าบิ๊กตู่บอกว่ายังไง แล้วส่งไป เราส่งไป แล้วข้อเด่นตรงไหนอะ โทษนะครับ ไม่ใช่
ที่เขาเสนอกันมาเขาเด่นตรงเก่งตรงไหนเขาเด่นตรงไหนกัน
เขาทำอะไรเขาทำอะไรกิจกรรม ธุรกิจ ประเทศไทย

จำคำพูดผมไว้นะคำว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
ไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
เข้าใจยัง เออเป็นของประเทศ
เพราะฉะนั้นต้องหาคนที่เหมาะสมและการทำงานมันมีระบบมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด
มันไปไม่ได้มันติดกฎหมายก็ไปไม่ได้อีกอยู่ดี
เราก็ต้องแก้ไขตรงนี้นี่คือรัฐบาล

จากถามเรื่องทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติ

อ่ายาวเลยทีนี้ นักข่าวก็เลยไปถามคุณเศรษฐาไง ยาวเลยใช่ไหมคะ
ว่าเนี่ยบิ๊กตู่เขาถามว่าเด่นตรงไหน เออ นี่เขาทำอะไรทำกิจกรรมอะไร
ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะ
คำว่าเศรษฐกิจของประเทศต้องเป็นของประเทศ คุณเศรษฐาก็เลยบอกไม่ขอตอบโต้ก็แล้วกัน
เพราะว่าวัยวุฒิน้อยกว่า ถือว่าบิ๊กตู่พูดอะไรมาก็จะรับฟังก็แล้วกัน
ทุกผู้ชมครับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์บอกในครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะคำที่บอกว่าประเทศไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหวันนี้เนี่ย
โลกโซเชียลนี่ร้อนเลยนะฮะค่ะบางคอมเมนต์นี่ก็เห็นไหมฮะ
บอกอยากให้คุณวิโรธลักษณะอดีศร อืม
อดีตสอสอของก้าวไกลมาเป็นนักข่าวทำเนียบสักวัน อย่างนั้นเลย อุ้ย นะ
บางคนก็ถามกลับแล้วลุงเด่นตรงไหนอะ ไม่รู้ลุงไหนนะ
หลายลุงซะด้วยช่วงนี้ นี่บอกบางคนบอกชาติไม่ใช่ธุรกิจ
แต่มีญาติพี่น้องมารับเหมาโครงการไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้าน อุ้ย
วันนี้ก็เลยร้อนชาเลยโลกโซเชียล นะคะเอาอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ที่งานเข้าพักรวมไทยสร้างชาติจำได้ไหมคะช็อตช็อตฟิลที่โคราช อืม
คุณไตรรงสุวรรณคีรีบอกว่าถ้าอยากได้รัฐบาลดีให้เลือกพรรค
พรรคไทยรักไทยในอดีตคือคุณไตรรงค์เนี่ยเขาแก้บนเวทีแล้ว
แต่ความจริงตรงเนี้ยไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ ใช่คือวันนี้เขามีการอัดคลิปชี้แจงเลย
ในเรื่องนี้ด้วยรวมถึงเรื่องที่กรกต ถูกเรื่องร้องเรียนเพราะว่ามี
คุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยไปร้องเรียนกรณีที่คุณไตรรงค์มีการพูดพาดพิงถึงสถาบัน
คือไม่ได้พาดพิงสถาบันคุณไตรลงเอาสถาบันมาหาเสียง
ใช้คำนั้นแหละ อ่าเป็นหนึ่งในกฎข้อห้ามในการปราศัยหาเสียง อืม
ไตรรงค์พูดบนเวทีปราศัยใหญ่ที่โคราชของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ใช่ค่ะ
เนื้อหาก็ลักษณะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคนดีอืมอ่า
ควรจะเลือกคนดีแบบไหนอย่างไรแล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
ใช่ พักอื่นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
คุณไตรรงและพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

ทำผิดกฎหมายเรื่องการหาเสียงเลือกตั้ง

เขามีการอัดคลิปชี้แจงทั้งสองประเด็นเลย

แล้วก็เรื่องที่มีการพูดถึงสถาบันด้วย
ลูกสาวของคุณไตรรงนะคะคุณรัฐกล้าวสุวรรณคีรี
ซึ่งก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอกรทมของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย

ใช่ไหมพ่อตีความหมายว่าพูดได้
ก็เป็นหลักสอน ไม่ได้อ้างพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนี่เพราะ รัชกาลที่เก้าท่านก็ท่านก็
สวรรคตไปแล้ว แต่ว่ามีพระดำรัสตั้งเยอะแยะเลยที่เราสามารถจะเอามาสอนประชาชนได้ก็เห็นมันผิด
คุณไตรลงบอกว่าก็มันยังไม่มีกฤษฎาการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิเสรีภาพจะพูดได้
เอางี้กรกตกำหนดกรอบมาให้ชัดเลยดีกว่า
ว่าพูดได้ถึงแค่ไหนมันจะได้ชัดเจนไม่คลุมเคลือ

มีอีกหลายพักก็จะไปยื่นร้องเพิ่มเติมนะ
ใช่ส่วนในพูดชื่อพักผิดเขาบอกเขาเหนื่อย

แต่ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกแหละว่าเขาแก้บนเวทีไปแล้วครับ
ส่วนพักเสรีรวมไทยวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพัก
พร้อมด้วยนายสมชัยศรีสุธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย
ก็แถลงข่าวเปิดนโยบายแล้ว
ชูปฏิรูปคณะกรรมการการเลือกตั้งและปฏิรูปองค์กรอิสระ
โดยบอกว่ากรกตและองค์กรอิสระเนี่ยต้องมีที่มาที่มันเชื่อมโยงกับประชาชน
กรกตชุดปัจจุบันเนี่ยมาจากการแต่งตั้งของคอสชก็เลยไม่เป็นอิสระ
ลดคุณสมบัติบุคคลที่จะเป็นกรรมการองค์กรอิสระ
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำหน้าที่ได้
แล้วก็ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบทวงดุล
แล้วก็ถอดถอนคนที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้
และยืนยันจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในหนึ่งปีค่ะ

วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานกลุ่มก้าวหน้า ค่ะ
ประธานคณะก้าวหน้ามาร่วมหาเสียงกับเวทีของพักก้าวไกลนะฮะ

นี่อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะ
ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล

ผมไม่แน่ใจตรงนั้นแต่ว่าทางพรรคเขาคงพิจารณามาแล้วมั้ง

แล้วจะไป ร่วมปราศัยที่อำเภอกุมภาวาปีนะครับ

หลังจากที่ ไม่ได้ขึ้นเวทีหาเสียง ระดับชาติมาสามปีกว่า
หลังจากพักอนาคตใหม่ถูกยุบแล้วแกนนำพักก็ถูกตัดสิทธิ์